ส่วนความคืบหน้าคลิปเช้ากรณีที่ศัสดีจังหวัดยะลา
มีลักษณะไปข่มขู่แม่ค้าร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดยาลาก่อนหน้านี้แม่ทัพภาคที่สี่ได้
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้บัญชาการทหารบก
ได้เซ็นคำสั่งสั่งย้ายศัษฎีคนดังกล่าว
ไปประจำหน่วยรักษาดินแดนแล้วค่ะ

ของพันเอกขจรเดชสมิตโยธิน

ที่ใช้วาจาข่มขู่แม่ค้าร้านขายเสื้อ
กลางเมืองยาลาแล้วก็ถูกบันทึกคลิปไว้
แล้วก็มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนในสังคมค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ถูกพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
สั่งให้ไปช่วยราชการที่กองทัพภาคที่สี่
หลังเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบห้ากรกฎาคม
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ได้มีคำสั่งย้ายพันเอกขจรเดชสมิตโยธินศัสดีจังหวัดยะลาคนดังกล่าว
ประจำหน่วยรักษาดินแดนแล้ว
สำหรับการให้ได้รับแล้วก็งดรับเงินประจำตำแหน่ง
แล้วก็เงินค่าตอบแทนก็ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกา
ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการ

ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนนอกเหนือจากเงินเดือนข้าราชการ
และลูกจ้างประจำของส่วนราชการฉบับที่สองปี สองพันห้า
โดยให้มีผลตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปค่ะ